ไปดูปฏิบัติการจับไอ้กิ๊กครับไอ้กิ๊กที่แทงสาวบาเบียตายน่ะ
ทวงหนี้แล้วพลั้งมือพลั้งยังไงแทงเขายับขนาดนั้น
อ่าไปดูก่อนความคืบหน้าก่อนหน้านี้ก็คือนางสาวรัตนาอายุสามสิบสองปีนะครับ
สาวบาเบียถูกแทงตายในห้องนี้สภาพศพโอ้โหถูกแทงหลายแผลเลยนะ
ในอพาร์ทเมนต์กลางเมืองพัทยา ยี่สิบ พฤษภาคมที่ไปเจอ
สารออกหมายจับนายวัชรพลอันสงครามหรือว่ากิ๊กฉายากิ๊กกิโลสิบนะครับ
ตำรวจไล่ล่าดิไล่ล่านี่นี่เรามีกล้องวงจรปิดด้วย
เย็นเมื่อวานนี้คุณผู้ชมตำรวจชุดสืบสวนภูทรจังหวัดชนบุรี
กับชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคสี่ไปจับวัชลพลหรือกิ๊กได้
เพราะว่าไปเจอสัญญาณโทรศัพท์มือถือช่วงเช้าเนี่ยไปโผล่อยู่กาลสิน
นะครับแล้วมาเจออีกทีช่วงเย็นไปโผล่อยู่สกลนครแล้วก็ตามไปจับแบบนี้
ตำรวจจับได้เนี่ยนะครับในกิ๊กอยู่ในกระท่อมปลายนา
ในหมู่บ้านกุฎบากนะครับอำเภอกุฎบากสกลนครเป็นรอยต่อกับกาลสิน
ขณะจับกลุ่มในกิ๊กนะครับน่าเครียดนะนี่ฮะแล้วสูบบุหรี่ตลอดเวลาเลย
จนกระทั่งพูดออกมาไม่พูดจนกระทั่งพูดพูดว่าอะไร
บอกผมยอมแล้วครับผมยอมแล้วครับก็คุมตัวไปสพกุฎบาก
จากนั้นตำรวจสพเมืองพัทยาก็มาอายัดตัวนะ
แล้วก็พาเดินทางกลับไปนะครับเดินทางกว่าสามชั่วโมงนะครับ

จากการสอบสวนในกิ๊กให้การรับสารภาพว่า
ทำไปเพราะต้องการไปทวงหนี้ค่ายาเสพติดสามหมื่นบาท
พยายามทวงแล้วไงรัตนาไม่คืนบ่ายเบียง
วันเกิดเหตุก็ไปหานางสาวรัตนาอีกครั้ง
เพื่อเจรจาเรื่องหนี้สินแล้วมีปากเสียงกัน
เขาบอกเขาบันดาลโทษะแล้วทำไงต่อ
เอามือบีบคอก่อนบีบคอแล้วปิดปาก
ปิดปากรัตนาปรากฏว่ารัตนากัดมือเข้าให้
กัดมือปั๊บกิ๊กถอยไปชน
ไปชนกรอบรูปขนาดใหญ่ตกลงมาแตก
ตกลงมาแต่เขาบอกเขาอ้างอะนะฟังฟังกันไปแล้วกัน
รัตนาเนี่ยเอาเศษกระจกไล่แทงเขา
เขาโมโหเขาเลยคว้าเศษกระจกบ้าง
แทงเข้าคอแทงเข้าไหล่แล้วก็ขึ้นรถไฟหนี
ไม่คิดหรอกว่ารัตนาจะตาย
อยากโทษครอบครัวครับที่ว่าก็ทำผิดไปครับ เรา
เราเจตนาที่จะฆ่าเขาไหม
ไม่ได้เจตนาครับมันเป็น โมโห
ครับ แกะรอยยังไงครับพี่ มันโมโหครับ

ก็คือแค่อารมณ์ชั่ววูบ ครับผม

แต่สภาพศพที่หน้ามีประมาณห้าแผลนะคะ
โอ้โหก็พี่ถึงบอกไงว่า

เอามือที่บอกจับไอ้เศษกระจกแทงเขาน่ะมือเจ็บสักนิดไหม

ญาติของนางสาวรัตนาบอกว่า
ก็ดีใจที่ตำรวจจับคนร้ายได้นะก็ตั้งศพนะครับ
ประกอบพิธีทางศาสนาที่จังหวัดอำนาจเจริญบ้านเกิด
แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ชาปนกิจแล้วครับ